เมื่อวานนี้ที่มีผู้หญิงมาร้องเรียนบอกว่า
ถูกพระที่วัดใกล้บ้านข่มขืนนะคะ
แล้วหมอปลาเนี่ยก็ไปบุกไปที่วัดโนนไทย

ปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นที่ชาวบ้านไม่พอใจค่ะคุณนัทพงศ์
ถ้าจำกันได้นางใบเตยอายุสี่สิบสามปี
ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลานะคะ
บอกว่าถูกพระรูปหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้าน

เมื่อวานนี้หมอปลากับสื่อมวลชนก็ไปที่วัดโนนไทย
ที่นครราชศรีมาไปตามหาพระรูปนี้ล่ะค่ะ
บุกเข้าค้นกุฏิพระสงฆ์ในวัด
โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตใครนะคะ
ซึ่งตรงนี้สร้างความไม่พอใจ
ให้กับคณะกรรมการวัดและชาวบ้านที่ศรัทธาพระครู
อนุวัฒน์ชินวงศ์หรือหลวงพ่อจอยชินวังโส

แล้วก็เป็นสิทธิเอกของหลวงพระคูณปริสุทธโธ

หนึ่งในชาวบ้านก็คือนางทานทิพย์ยี่สันเทียบอกว่า
ต้องการให้หมอปลามาขอขมาหลวงพ่อจอย
เพราะวันที่หมอปลาบุกเข้ามาหลวงพ่อจอย
กำลังฉันเพลอยู่ใกล้อยู่ใต้กุฏิ
แต่หมอปลากลับพาคนจำนวนมากขึ้นไปที่ชั้นสอง
โดยไม่ได้บอกกล่าวหลวงพ่อสักคำ

และไม่ให้ความเคารพหลวงพ่อจอยแม้แต่น้อยค่ะ มาถึงก็จู่โจมเลยอะไม่มีการว่าขออนุญาตเลยอยากร้องเจ้าอาวาสก็ไม่ขอเจ้าอาวาสก็ไม่ขอทั้งๆที่ก็อยู่นะแล้วก็ไม่ถามใครเลยมาถามหาแต่พระแต่พระองค์นั้นแล้วเขาจะไปรู้ไหนถาม
ในแม่ครัวแม่ครัวก็ไม่รู้ไม่พอใจกันสักคนเลยไม่เคารพสถานที่ไม่เคารพหลวงพ่อด้วยแล้วก็เสียชื่อวัดเสียชื่อบ้านด้วยจ้ะอยากให้หมอป่านะมาพูดคุยกับหลวงพ่อมาขอขมา
แล้วก็มาน่ะมาแล้วก็ให้บอกชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาจะได้รู้ว่าเออมาขอโทษหลวงพ่อ

ไม่ได้เสียชื่อของพ่อด้วย

กับการบุกเข้าไปในวัดเมื่อวานนี้นะคะ
นายพิเชษของกิ่งผู้ใหญ่บ้านสันเทียบอกว่า

ไม่ใช่ว่าปกป้องพระรูปที่ไปมีสัมพันธ์

แต่ชาวบ้านต้องการปกป้องวัดโนนไทย

รวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจ
ดำเนินคดีกับหมอปลาในข้อหาบุกรุก

ไม่ใช่ถือวิสาสะบุกรุกเข้ามาแบบนี้ค่ะ
ถ้าจำได้วันก่อนพระพยอมก็เตือนเตือนอยู่นะ

ที่เขามีความเกี่ยวข้องรับผิดชอบด้วยนะฮะ